เป็นภาพที่หลายคนบอกว่าสะเทือนใจมาก

ถึงหน้าห้องขังนะคะคือต้องบอกว่า
ซึ่งวันนี้ค่ะที่สารอาญารัชดาพิเศษได้นัดฟังคำพิพากษา
นายสันเสริญรสานนท์และนางสาวอังสุพรอีนา
ในข้อหาสมคบกันฟอกเงินกระทำผิดพรบยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช
สารพิเคราะห์แล้วการที่จำเลยที่หนึ่งระบุว่า
ซึ่งถือว่ามีรายได้เยอะพอสมควรแต่ไม่สอดคล้องกับการเสียภาษีเงินได้ของจำเลยที่หนึ่ง
จึงถือว่ารายได้มีพิรุษแต่ไม่พบความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการสมคบค้ายาเสพติด
จึงให้ยกฟ้องข้อหากระทำผิดพรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
แต่มีความผิดตามพรบฟอกเงินจึงพิพากษาให้จำคุกแปดปีนะคะ
ซึ่งล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานี้เอง
และห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลนั่นเองนะคะ
คือดิฉันจะบอกว่า ตอนนี้ถ้าเกิดว่าสารตัดสินออกมาในลักษณะนี้แล้ว
เท่ากับว่าคุณเบ้นเนี่ยรอดแล้วล่ะสำหรับการถูกจำคุกนะคะคุณผู้ชม
คือคุณแพทย์ได้มีการพูดคุยกับสามี
สามีบอกว่าอยากจะออกมาแล้วอยากจะออกมาช่วยกันเลี้ยงลูกนะคะ
แต่ว่าการวางแผนในอนาคตว่าจะทำอย่างไรต่อไปตอนนี้ยัง
ก็ขอให้ได้ออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
ซึ่งทางด้านอินสตาแกรมของคุณแพทย์ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ย
ก็มีความเคลื่อนไหวมีภาพสมัยก่อนในขณะที่คุณเบ้น
นอนอยู่ข้างน้องเรสซิ่ง แคปชั่นเนี่ยจุดๆคือหลายคนเนี่ยเข้าใจได้ ค่ะคุณ
ถึงหัวอกของคุณแพทย์นับประพาคือสตรองมากนะ
คุณแม่หลายคุณแม่ในวงการบันเทิงเนี่ยเขาเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันยกใหญ่เลย ใช่
แล้วก็มีอีกหนึ่งภาพที่คุณแพทย์เนี่ยเขาโพสต์ลงในโซเชียลเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นภาพของเธอเองพร้อมกับแคปชั่นขอบคุณทุกคน
ก็น่าจะเป็นการขอบคุณจากกำลังใจทุกคนที่ส่งมาให้เธอนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณแพทย์แล้วก็น้องเรสซิ่งด้วยนะคะ
คอมเมนต์ก็บอกว่าอยากจะให้กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม
จะได้มาช่วยน้องเรสซิ่งเพราะตอนนี้น้องเรสซิ่งน่ารักมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
มาดูมาที่ช่องเรานะก็จะมีความสดใสน่ารักตามวัยของน้องเรสซิ่งนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแพทย์นับประพาด้วยแล้วกันนะคะ